นางละครเรื่องวันแรกตุ๊กตาผีนางไป

ไปถึงเรื่องข่าวเฉามาอีกแล้ว

คนไหนเนี่ยเพจดังปล่อยแชทแฉ

หน้าสั่นไม่ใช่หน้าใสนะคุณผู้ชม

ก็คือ ศัลยกรรม แล้วก็ย้อนกลับไปคนก็ออมสุชา ย่อมาจากศัลยกรรม

เมื่อก่อนนางเป็นสตอเบอรี่ชีสเค้กนะถ้าจำกันได้

หรือยังจะมีลูกหลานหรือไปคลอดให้แม่เลี้ยง
เรื่องราวบานปลาใหญ่โตนะคะวันดีปีใหม่

ถามถึงเรื่องทั้งไปเที่ยวกันที่ยุโรปกับคุณแอม
รวมไปถึงเรื่องข่าวซุ่มท้องย่องคลอดเนี่ยมันจริงหรือเปล่า

เจออีกแล้วนะคะไปฟังออมทั้งเรื่องดี
แล้วก็เรื่องที่แบบแสลงใจไปฟังเลยค่ะ
ไปชาร์จแบตมาไปพักผ่อนค่ะ
ก็ไปไปปารีสบรัสเซลแล้วก็ไปอัมสเตอร์ดัมต่อสนุกดี
สนุกดีค่ะเพราะว่าได้อยู่กับเพื่อนกับน้อง

ไปก็เขาก็ดูแลปกติ
ใช่ค่ะก็ดูแลทุกคนเลยค่ะ
เรื่องมีเบบีอะนะขำดีเนอะตอนแรก
อะไรที่เซอร์ไพรส์มากมันเหนือความคาดหมายว่าจะมีข่าวแบบ

เราก็ไม่ได้มีเด็กแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงหลาน
มันจะมีมูลอะไรอะไรมันก็ไม่มี

ก็ไม่จริงเนาะ เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
บทรอบตัวของเธอเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่จะไปในทิศทางนั้นเลย
ได้นะคะก็อย่าเมาไปเดี๋ยวมันจะบาปกรรมนะคะ